มองไม่เห็นไปเนี่ยเพราะเกิดอุบัติเหตุ แต่ที่ต้องออกมารับจ้างปลอกมะพร้าวแบบนี้เพราะว่าอยากจะหาเงินเอาไว้ดูแลครอบครัวคุณลุงมีภรรยาแล้วก็ลูกอีกสามคนต้องดูแลนะคะ ทั้งลูกและภรรยาก็ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์แข็งแรงคุณลุงก็เลยบอกว่าคุณลุงเป็นผู้นำครอบครัวเป็น ผู้ชายเครับ อืม ป็นพ่อเป็นสามีก็ต้องออกมารับจ้างสู้ชีวิตแบบนี้ค่ะ ใจสู้ขนาดนี้สู้ขนาดไหนทุกวันลุงต้องตื่นมานะคะในช่วง ครับ